คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ข่าวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุย

เพราะเรื่องราวมันยาวจริง
แล้วเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการไปสยบหนุ่มที่คลั่งคนนี้

โอ้โห ค่ะ คุณผู้ชมคะ ปฏิบัติการมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
กำลังเจ้าหน้าที่จำนวนมากต้องไปปิดล้อมบ้านหลังนี้
เกิดอะไรขึ้นเขาเป็นอะไรเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศ
ตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะไปเจรจาเกลี้ยกล่อมกันก่อนค่ะค่ะ
เนี่ยเจ้าที่ตำรวจเขาพยายามพูดคิดถึงลูกหน่อยค่ะ

หนุ่มคนนี้ค่ะเสพยาแล้วหลอนคุณผู้ชมค่ะ
คุ้มคลั่งทำอะไรอะใช้อาวุธปืนสองกระบอก
ยิงขึ้นฟ้าเอาไปขู่ชาวบ้าน
แล้วก็หนีเข้าไปขังตัวเองอยู่ในบ้านพักแบบนี้
พลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ไปพร้อมโอ้โหกำลังเจ้าหน้าที่เยอะแยะเลยทีเดียว

ปิดล้อมบ้านเลขที่ สิบสามทับหนึ่ง ที่อำเภอเกาะสมุย เจรจา
คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยคือนายอุดมศักดิ์มีเพียรหรือว่าในแซมอายุ สามสิบสี่ ปี
อยากจะให้เอ็นนายแซมเนี่ยนายแซมมอบตัวเถอะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็โอ้โหพูดทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช้เวลานานหลายชั่วโมงค่ะ
ทีนี้คือเขาเนี่ยไปใช้อาวุธปืนลูกซองยาวปืนพกสั้นนะคะยิงขึ้นฟ้า
ชาวบ้านเนี่ยเขากลัวกันมากหนีกันกระเจิง
ทีนี้ตำรวจทำอย่างไรในเมื่อพูดคุยและตำรวจไม่ได้ผล
ก็เลยไปเชิญพ่อแม่แล้วก็พี่ชายของนายแซมเนี่ย
ให้มาช่วยกันหน่อยมาช่วยพูดซิ
สรุปก็ไม่เป็นผลอีกเหมือนกันค่ะ
แล้วที่สำคัญค่ะพี่ปอคุณผู้ชม
แซมไปยิงปืนคูใส่เจ้าหน้าที่อยู่ตลอด
เวลาเหมือนกับยิงปืนสวนออกมาค่ะทางด้านหน่วย
ปฏิบัติการพิเศษจึงมีการเอาแก๊สน้ำตานะคะ
โยนเข้าไปในห้องนอนห้องโถงแล้วก็ห้องน้ำ
จะกดดันให้นายแซมเนี่ยออกมามอบตัวค่ะ
แต่ไม่สามารถทำได้นะคะ คือโอ้โห ค่ะ
ยบไม่ได้เลยอะทีนี้ทางด้านของแม่ของนายแซมนางบุญชูค่ะ
บอกว่าตัวลูกชายในแซมเนี่ยมีอาการคุ้มคลั่ง
เพราะว่าเขาเหมือนมีอาการทางจิตด้วย
และที่สำคัญเสพยาเสพติดเข้าไปอีก
มันก็ยิ่งไปทำให้เกิดอาการหลอนก่อนหน้านี้แม่บอกแบบนี้ว่า
เคยพาไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสรานรมมาแล้ว
และเนี่ยค่ะคือพอกลับมาก็เหมือนกับไปแอบเสพยาเสพติดอีก
แม่บอกว่าตำรวจคุมตัวให้ได้เถอะ
อยากจะให้ไปรักษาตัว เนี่ยค่ะยาเสพติดนี่คือทำให้สมองสมองไปหมดเลย
ควบคุมอะไรไม่ได้แล้วก็หลอนนะคะผ่านไปจนถึงช่วงค่ำนะ
ปฏิบัติการนี้ตำรวจก็เลยต้องปรับแผน
ทีนี้เชิญนายพิสิทธิ์พรมจันทร์เป็นอดีตกำนันตำบลแม่น้ำ
และนายวัชรชัยบุญสุขเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย
ซึ่งเป็นญาติสนิทกันแล้วนายแซมก็ไว้ใจเนี่ย
เป็นคนมาช่วยเจรจาแทนเจ้าหน้าที่ ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงค่ะ
นายแซมหนุ่มคลั่งก็ต่อรองให้นายพิสิทธิ์กับนายวัชราชัย
ที่เป็นญาติเนี่ยเข้าไปรับตัวเองที่ประตูบ้าน
และให้ตำรวจเนี่ยคือถอนกำลังออกไปก่อนจะยอมมอบตัวนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีก็เลยสั่งให้ตำรวจถอนกำลังลดการสูญเสีย
และให้ญาติทั้งสองคนนี่แหละเป็นคนที่เข้าไปรับตัวโดยต้องสวมเสื้อกันกระสุนด้วยนะ
นะเพราะว่าก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายด้วยนะคะ
พี่ปอดูนะเขาต้องทำปฏิบัติการกันชนิดที่
โอ้โหประชุมกัน กลางดึกกลางดื่น เขาต้องวางแผน ก่อน
เพื่อความปลอดภัยค่ะไปดูเหตุการณ์ช่วงที่เข้าไปรับตัวหน่อยค่ะ
ใส่ถุงมือแล้วก็ถ่ายรูปให้ละเอียด โอ้เนี่ยสุดท้ายญาติสองคนเนี่ยที่เขาไว้ใจช่วยเอาตัวในแซมออกมาได้
ปืนแน่นอนอาวุธปืนสามกระบอกปืนยาวหนึ่งกระบอกปืนสั้นสองกระบอกนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการยึดไว้นะแล้วก็ปิดบ้านค่ะ

แจ้งข้อหาหนักแล้วค่ะกับนายแซมเนี่ยแหละค่ะ
พนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ยังยิงปืนในที่สาธารณะด้วย
เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจหาสารเสพติดด้วยนะคะ
ก็อาจจะมีโดนข้อหาเพิ่มเติม
ความคืบหน้าล่าสุดเลยค่ะนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากมีการไปตรวจสอบบ้านข้างในแล้วนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าคือยังเข้าไปไม่ได้
เพราะปฏิบัติการก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะปรับแผนเป็นช่วงกลางคืนเนี่ย
เขามีการโยนแก๊สน้ำตาเข้าไป
มันก็ยังมีกลิ่นแก๊สน้ำตาเนี่ยฟุ้งกระจายอยู่ในบ้านแบบนี้
ก็ต้องคอยดูแล้วก็เช็คบริเวณรอบนอกบ้านก่อน
แต่ด้านนอกเนี่ยที่แน่เลยเจอปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมนะคะ
ที่ตัวในแซมยิงใส่เจ้าหน้าที่ตกกระจายอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
ก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ยังมีรอยกระสุนปืนที่ยิงไปโดนตรงผนังบ้านนะ
โอ้โหผนังบ้านเป็นรูเลยอะค่ะอีกรูนึงอะนะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยยิงคือยิงยิงใส่เจ้า หน้าที่อะ เยอะค่ะ

ทางด้านอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะซึ่งเป็นพ่อของนายแซมด้วย
คุณพิชัยมีเพียรอายุเจ็ดสิบสองปี
ก็เล่าแบบนี้ว่าโอ้ยครั้งเนี้ยมันหนัก ไม่เอาละ
ลูกเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านมาหลายครั้งแล้ว
ขอเถอะเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายเลยนะแล้วจะไม่ประกันตัวค่ะ
ส่วนเพื่อนบ้านแถวนั้นนะคะบอกแบบนี้ค่ะว่าโอ้โห
ใครใครที่อยู่ตรงนั้นกลัวกันหมดค่ะ
กลางคืนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเพราะนายแซมชอบยิงปืนแบบนี้บ่อย
หลายคนกลัวว่าจะโดนลูกหลงค่ะ
พอรู้ว่านายแซมโดนจับโอ้โหคนแถวหมู่บ้านนั้นดีใจนะคะ
แล้วก็โล่งใจค่ะแล้วก็อยากให้ตัวในแซมเนี่ยไปรักษาอาการป่วยด้วย
ก็กลัวค่ะไม่กล้าออกไปไหนตอนกลางคืน คนแถวนี้เขาก็กลัวกัน อืมครับ

รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง

เพราะว่าหนูมาเช่าอยู่นี่เหมือนกัน
แต่ว่าช่วงหลังนี้เข้าออกรู้สึกว่าจะอันตราย
ชาวบ้านก็โล่งใจกันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเราอ่านเองเล่าเองเนี่ยปฏิบัติการเนี่ยเก้าชั่วโมงเรายังเหนื่อยนะเราอ่านแค่นี้ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเหนื่อยขนาดไหนนะคะ ค่ะ
นี่แหละยาเสพติดไม่ดีจริงๆนะคะทำให้คนนิสัยเปลี่ยนแล้วก็สมองพังหมดเลย